คราวนี้มาดูคนเมาเหล้ากันบ้างเป็นนุ่มฉะเชิงเศร้า
เมาเหล้าเมาเหล้าไม่พอพอเมาเหล้าแล้วก็เริ่มขี้บ่น
นู่นบ่นนี่เยอะแยะจนเพื่อนเริ่มรำคาญ
สุดท้ายเพื่อนตัดสินใจฟาดศีรษะจนหัวแตก

นี่แหละค่ะคือดูจากสภา
ยังฟังไม่รู้เรื่องเลยว่าพี่เขาพูดว่าอะไรเนี่ย
เรื่องปัญหาจุกจิกมีปัญหากันนิดหน่อย
นี่คือขนาดแบบศีรษะแตกเลือดออกแล้ว
คือยังไม่สั่งนี่เลือดยังไม่หยุดไหลเลยนะคะ

แล้วก็สายตรวจตำบลบางสมัครก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือ
นายสารวุฒิธุรบุญคนนี้เนี่ยแหละค่ะ
สภาพอย่างที่บอกเมาด้วยเจ็บด้วย
อยู่หน้าร้านค้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบลบางสมัคร
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นอะไรเรียบร้อยแล้วก็นำตัวเขาเนี่ย

พูดคุยกับนายสารวุฒิเบื้องต้น
นายสารวุฒิก็เล่าให้ฟังยังเล่าให้ฟังรู้เรื่องนะบอกว่า

ตัวเองเนี่ยพอเมาแล้วก็พูดจาจู้จี้ขี้บ่น
เพื่อนเริ่มรำคาญแล้วก็ไม่พอใจ
เพื่อนก็เลยเอาของแข็งฟาดเข้าไปที่หัวจนบาดเจ็บคาวงเล่าเนี่ยแหละค่ะ
ส่วนผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุนายสารวุฒิเนี่ยนั่งล้อมวงดื่มเบียร์ดื่มเหล้ากับคนรู้จักประมาณสักสี่ห้าคน
อยู่ก็เห็นนายสารวุฒิถูกตี
เลือดอาบหน้าร้านค้าก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยเหลือ
รวมถึงจะติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยค่ะ